เขาบอกว่าออกมาให้ทานกันในช่วงนี้
พร้อมกับทำเมนูเด็ดที่หาทานยากครับ
แกะอย่างนี้แกะอย่างนี้ ยำปูแป้น

นี่ครับปูแป้นหรือว่าปูใบไม้นะ
เป็นอาหารจานเด็ดของชาวตราดเขาและเป็นอาหารพื้นบ้านด้วย
ชาวบ้านนะฮะเขาจะออกไปหากันเพราะว่า ปีนึงมันจะออกมาครั้งหนึ่ง
ถามว่าออกมาช่วงไหนช่วงออกพรรษา ค่ะ
ไอ้ปูพวกนี้จะไหลมาตามน้ำช่วงที่มีลมหนาวลงในช่วงปลายฝนต้นหนาวของทุกปีครับ
หลังจากได้ตัวปูแป้นมาแล้วนะก็จะนำมาดองน้ำปลาไว้ประมาณสักหนึ่งคืน
จากนั้นก็นำมาทำเมนูสุดแซ่บก็คือยำปูแป้น
โดยจะนำปูแป้นที่ดองน้ำปลาออกมาแกะกระดองออกก่อน
เคี้ยวมันเลยกระดองมันเอาควักมันมันออกมาดีกว่า

ใช่ ใช่ แกะก่อน ก็ แข็ง เออ
คุณผู้ชมคัดเอาตรงปู ที่มันแบบมันๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ เอามาผสมเครื่องยำแบบนี้น้ำลายไหลอะ
ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสับหอมแดงพริกแห้งคั่วน้ำมะขามเปียก
น้ำตาลเคี่ยวผักชีฝรั่งพริกสด
ได้ที่เอาลงมาแบบนี้เขาบอกว่าอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างไม่ควรจะพลาด
ต้องใส่ลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความอร่อย
น้ำปลาร้าต้มสุกจ้า
นี้นะเขาต้มมาสุกแล้วปรุงรสเป็นที่เรียบร้อย
ก็รู้สึกน้ำลายแตกจวดน้ำลายแตกจวด
หน้าตาผมไม่เป็นคนแล้วเนี่ย โอ๊ย

แล้วก็ลาดน้ำลงไปอย่างนี้แล้วก็กินกับข้าวแล้วกินทั้งอย่างนั้นเลยนะ
เคี้ยวหน่อยมันจะกรุบหน่อย

กัดปาก ค่อยกิน

ตำปูนะ เออ ครับอืม แล้วแต่แล้วแต่ชอบเลยนะ